ดูข่าวนี้หน่อยค่ะ ข่าวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่โหดเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้ค่ะเกิดอะไรขึ้นเขาเมาเขาคลั่งเขารัวยิงสาดกระสุนยี่สิบกว่านัดเนี่ยนะ คะที่หน้าร้านขายของชำลูกค้าเนี่ยหนีตายเลยนะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะครับ ยังไงฮะ ครับ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นฮะเขาไปล็อกคอคนอื่นแล้วก็สักพักหนึ่งก็ถือปืนกราดยิงไปทั่วนะ
ใช่ค่ะนี่ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่แรกเลยนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณร้านขายของชำที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองผู้ชายเมื่อกี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานี่คือเขาเป็นลูกค้านะมาซื้อของ
พอซื้อของเสร็จเนี่ยก็เดินกลับไป แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ค่ะนี่กำลังซื้อของเสร็จแล้วนะ แล้วมี ผู้ชายที่ตรงเข้ามาเนี่ยเนี่ย มาเหมือนกับเนี่ยกอด คอครับ เนี่ย

ใช่ทั้งสองคนนี้ไม่ได้รู้จักกันนะแล้วเห็นที่มือขวาของเขาไหม
มีปืนอยู่อะค่ะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ลั่นไกยิงแบบมั่ว
แล้วยิงใส่มอเตอร์ไซค์ที่ผ่านหน้าร้านด้วย
จังหวะนั้นนะคะเนี่ย แล้วหันปืนมายิงตรงนี้นะฮะ เนี่ย

วิ่งหนีเข้าไปหลบในร้านไงคะก็เลยรอดตาย
แล้วก็กลายเป็นว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้ผู้ชาย

เขายิงจนกระสุนหมดแม็กซ์ที่บริเวณหน้าร้านของชำเลยคุณผู้ชม

เขายังคว้าแมกกาซีนจากกระเป๋ากางเกงมาเปลี่ยน
แล้วก็กราดยิงต่ออีกปั้งในทั่วเลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันคริสต์มัสค่ะ
แล้วพอตอนเช้าเนี่ยเจ้าของร้านเขามาดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
โอ้โหเจอปลอกกระสุนตกอยู่หน้าร้านเกลือนเลย

แล้วร้านก็ถูกยิงเป็นรูพลุนหลายจุดเลยนะคะ
ที่พื้นเอ่ยที่ประตูเหล็ก
แล้วสินค้าในร้านก็ได้รับความเสียหาย
นี่ตอนที่เจ้าของร้านมาชี้ให้กับนักข่าวดูบอก
คุณดูสิแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นความเสียหาย
ในร้านเนี่ยเขาไปดูเนี่ยนะคะ
เจอหัวกระสุนปืนที่ถูกยิงเข้าไปแล้วก็คาอยู่ในขวดน้ำเนี่ย

ทีนี้ คนที่เป็นผู้ชายเสื้อดำที่เป็นลูกค้าเนี่ย
เราก็ไปสอบถามเหมือนกัน
เขาชื่อว่านายอนิวัฒน์ตากิมนอกอายุยี่สิบปีค่ะ
เขาได้รับบาดเจ็บนี่เขาเอาแผลให้ดูนะ
บอกว่าพี่ดูสิผมโดนยิงที่แขนขวานัดหนึ่ง
แล้วก็ปลายนิ้วก้อยเนี่ยอีกหนึ่งนัด

โอ้ยนี่มาดูเลยนักข่าวเห็นไหม
ลูกผมเจ็ดเดือนเมียผมอยู่ในร้าน
โชคดีนะลูกกับเมียผมไม่มีใครเป็นอะไรอะถ้าเกิดว่ากระสุนมันเข้ามามาโดนนะนะ ดูสิลูกนอนในเปล
แบบนี้นะ โอ้ ฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ ครับ ผู้เสียหายนะเขาบอกเขาไม่รู้จักกันอยู่ๆเขาก็เดินกู่เข้ามาล็อกคอนะฮะเข้ามาล็อกคอเสร็จเนี่ยควักปืนออกมา
แล้วก็ยิง ยิงขู่ยิงอะไรอย่างเงี้ยยิงที่ยิงลงพื้นอะนะแล้วน้องเขาก็เหมือนเหมือนน้องเขาก็อ่าดีดตัวออกอะเนาะแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในนั้นแล้วเขาก็ยิงตาม
อ้าวฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ

นี่เจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุนะนะ
คนที่เขาเมาคลั่งเขาก็หนีไป
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ให้ได้
คงจะอยู่ใกล้บ้านนี่แหละ
เพราะว่าในคืนวันเกิดเหตุน่ะเหมือนกับเขานั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอตัวเขาอีกเลย

วันนี้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยจะมามอบตัวกับตำรวจสพปลวกแดง
นักข่าวของเราก็เลยสอบถามผู้ชายเสื้อดำที่ถูกไล่ยิงเนี่ยนะ
เขามารอที่สพปลวกแดง
นักข่าวของเราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะที่เห็นว่าผู้ชายคลั่งคนนี้
เขามาเหมือนกับกอดคอรู้จักกันไหมเนี่ย

ผมไม่รู้จักวันนั้นเนี่ยผมมาขี่มอเตอร์ไซค์มา

แต่ว่าคนที่เขาเมาคลั่งนั้นเขาตะโกนโวยวาย
แล้วก็เดินมาหาผมก็เป็นแบบในคลิปแหละพี่
ยืนยันนะยังไงผมจะเอาเรื่อง
นี่ผมยังตกใจอยู่เลยแล้วผมเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
เหตุการณ์แบบนี้นี่เข้าขั้นพยายามฆ่าเลยนะ

เขาล็อกคอนะครับแล้วเขาค่อยถามครับ

ผมก็อึ้งครับไม่รู้จะพูดอะไร
เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรครับ

ใช่ครับแล้วเขาฟักปืนออกมาผมตกใจแล้วเขาก็ยิงเลยครับ
แล้วก็วิ่งเข้าร้าน ก็เขาเขายิง
เขาล็อกคอผมแล้วเขายิงออกไปถนนด้านนอกครับ
แล้วพอจังหวะที่เขาปล่อยสลัดผมออกผมก็วิ่งเข้าร้าน
แล้วเขายิงตามหลังมา

ก็ตามที่ข่าวออกก็สิบแปดนัด
โอ้โหพี่นี่รอดชีวิตมาได้นะ
โอ้โหวุดหวิดเหมือนกันนะฮะถูกสาดกระสุนใส่ขนาดนั้นนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เดี๋ยวตามความคืบหน้า
จากที่สพปลวกแดงต่อด้วยนะคะ
เพราะว่าทางผู้ต้องหาจะเข้ามามอบตัววันนี้
อย่างบ้านที่ผู้ต้องหาดื่มสุราในวันเกิดเหตุ

ผู้ต้องหาคนนี้เสื้อสีแดงนี่แหละ
คือคนที่ก่อเหตุกระหน่ำยิงยี่สิบกว่านัด
โอ้โหพี่พี่ก่อเหตุยิงทำไมนะกราดยิงอย่างนั้น

แล้วกำลังสอบปากคำแบบเข้มข้นอยู่เลยคุณผู้ชม
ดังนั้นอีกสักครู่นึงเราน่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้
ว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไรแค้นอะไร
ทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้จนทำให้มีคนเจ็บ

ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุก็ถูกยึดมาได้แล้วนะฮะ
เป็นว่าจับตัวได้แล้วรอแค่คำรับสาภาพ
หรือว่าสาเหตุของการก่อเหตุเท่านั้นนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ